มาเคลียร์กันหน่อยดราม่านะฮะ

เรื่องเมาส์ซุบซิบยุบยิบที่แบบ
แชร์กันเยอะมากในโลกโซเชียลนะ
คือเป็นคอนเทนต์เมาส์ดาราอะไรอย่างนี้

เปิดใจคุณผู้ชมเคลียร์ม้วนเดียวจบ

แล้วก็ขอโทษที่นำเสนอคอนเทนต์ ที่หลายคนติ ติงว่า มันไม่เหมาะ สมออก ไป เจอ กันบ่อยนะฮะในเมื่ออยู่ในในครอบครัว

ยอมรับเลยว่าคืนแรกกังวลใจ

หยุดอ่านทวิตเตอร์ไม่ได้เลยนะฮะ
ส่วนความรู้สึกกับเพื่อนในแก๊งหมอม้าคุยกันทั้งหมดแล้ว
ยอมรับว่าทุกคนในแก๊ง ก็ไม่มีใคร สบายใจเหมือนกัน ทรงพี่ๆไม่น่ามีเรื่อง

แล้วก็เข้าใจกันและกันมากด้วยค่ะ

ชาวเน็ตดูแล้วก็พากันโยงพากันเดาอะนะฮะ
ตัวเธอเองบอกว่าไม่ได้ตั้งใจให้เป็นแบบนั้นนะคะใหม่ดาวิกาก็ขออนุญาตไม่พูดถึงบุคคลที่สามเลยดีกว่า
เพราะเรียนรู้แล้วว่ายิ่งพูดไปเดี๋ยวมันจะไม่จบ
แล้วก็ตัดสินใจยุติการทำคอนเทนต์นี้ละกัน
เพื่อนใหม่เนี่ยนะฮะลงในช่องดาวิกาชาแนลเนี่ยไม่เอาแล้ว
เพื่อเป็นการรับผิดชอบต่อความผิดพลาดครั้งนี้
ไปฟังน้องใหม่ดาวิกาค่ะ
ขอโทษที่สิ่งนี้ไปกระทบกระเทือนจิตใจของหลายคน
ขอโทษที่เราทำคอนเทนต์นี้ออกมาแล้วเราไม่ได้รอบครอบ
ใหม่ขอประกาศว่าใหม่จะยุติการทำรายการเพื่อนใหม่ไปเลยค่ะ
เพราะว่าใหม่จะหาคอนเทนต์อย่างอื่นทำแทนแล้วค่ะ
เพื่อนใหม่ก็คือจะจบไปเลยอีพีนี้จะเป็นอีพีสุดท้ายจะไม่เกิดขึ้นอีกค่ะ
แล้วก็จะเอาสิ่งเหล่านี้ค่ะมาเป็นบทเรียนของชีวิต
ก็เสียใจที่มันออกไปในรูปแบบนั้นแล้วก็ไม่ได้อยากให้มันออกไปรูปแบบนั้นเลยค่ะ
ไม่อยากจะพูดถึงบุคคลที่สามเพื่อให้มันไปต่อไปต่อเรื่อย
อยากให้มันแค่หยุดแค่นี้เพราะเรารู้แล้วว่าผลที่ตามมามันคืออะไรค่ะทุกคน ซึ่งก็ยังดูกันได้นะ คือมันมีอยู่ใน YouTube แหละ แต่ว่าคือน้องใหม่ก็มีการปิดคอมเมนต์ไปเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้คนดูไปเกือบล้านแล้วนะสำหรับคลิปตัวนี้นะ ส่วนคนที่วิพากษ์วิจารณ์น้องใหม่แรงๆนะ ใหม่บอกว่าไอเดียการเอาผิดเนี่ยเป็นความคิดที่น่าสนใจ คือ เอฟ ซี ก็มาปกป้องน้องใหม่เหมือนกัน บอกว่าอุ้ยบางคนเนี่ยคือคอมเมนต์
เพื่อก่อเข้าใจแต่ถ้าเม้นแรงแบบด่าเอาเป็นเอาตายเนี่ยใหม่แคปหน่อยไหมเออเธอก็บอกว่ามีการเก็บหลักฐานเอาไว้หมดแล้วนะคะถ้าเกิดว่ามันเกินขอบเขตไปมากกว่านี้เนี่ย
อาจจะไปถึงขั้นจุดฟ้องร้องได้นะคะ
คือสาวใหม่เธอยินดีมากเลยนะอย่างที่บอกไปแนะนำติติงว่าควรทำคอนเทนต์อะไรดี
สิ่งไหนเหมาะสมหรือเปล่าแต่ถ้าเกิดมาเป็นแบบคำหยาบคาย
แนวแบบว่าอคติอยากด่าอย่างเดียวอันนี้เบาหน่อยแล้วกัน

ซอฟต์ๆกันหน่อยเนาะอืม ค่ะ ค่ะ
ก็ผ่านพ้นไปนะคะเรื่องของน้องใหม่